พาไปดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาหน่อยดีกว่าค่ะครับ
คือรถพ่วงเขามาจอดแล้วจอดตรงไหนรู้ไหมคุณ

จอดทำไมเกาะกลางถนนคัมรี่มาถึงมองไม่เห็นชนตึ้มบึ้ม

นี่ดูสภาพสิเห็นไหม
นี่มาตอนเช้าเลยประมาณสักตีห้ากว่าเนี่ย
โอ้โหรถพ่วงมาจอดอยู่ตรงนี้จอดทำไม
เกาะกลางถนนกาญจนวานิชอยู่ใกล้กับด่านศุลกากรสะดาวอะค่ะ
ชาวบ้านเขาเรียกด่านพืชนะหมู่สองอยู่ที่สงขลา
แล้วรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่ตรงเกาะกลาง
จู่เนี่ยรถเก๋งวิ่งมาเร็วมากคัมรี่ค่ะ
มาชนท้ายปั้งชนปั๊บระเบิดค่ะ
ไฟลุกท่วมเลยคนขับเป็นไงบ้าง

พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเตรียมขายของตรงบริเวณใกล้เคียง
ตรงนั้นก็แตกตื่นต้องวิ่งเอาตัวรอดกันใหญ่เลยค่ะ
แล้วรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลสำนักขามมาถึงก็ต้องรีบฉีดน้ำ
สัก ยี่สิบ นาทีค่ะคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
แล้วคนขับเก๋งแคมรี่เนี่ยเขาก็บอกนะ

มุ่งหน้าจะไปพื้นที่บ้านด่านนอกจะไปหาเพื่อน
ขับมาถึงตรงจุดนี้มองไม่เห็นจริงว่ามีรถพ่วงจอดอยู่
ชนเข้าแบบอย่างจังเลยอะแล้วก็มีเสียงระเบิด
แล้วไฟก็ลุกขึ้นมาแบบนี้แหมรีบเปิดประตูยังหนี
ตายออกมาได้ทันแต่ก็งงไง
รถพ่วงจะไปจอดตรงเกาะกลางทำไมอะ
ทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับ